คุณผู้ชมคะวันนี้เจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน
อ๋อที่ถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านนะคะเปิดใจเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากอดีตสามีเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
เมื่อยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา

หลังจากหย่าร้างคือเจ๊อ๋อให้ทรัพย์สินเสียเต้ยไปก็หลายสิบล้าน
ก่อนหน้านี้เจ๊อ๋อไม่ได้ไปร่วมงานศพแต่ส่งญาติไปนะส่งพวงหลีดไป
บอกไม่ไปไม่ได้หมายความว่าไม่เสียใจไม่อาลัยนะ
แต่เจ๊อ๋อไม่ไปแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยวันนี้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรก
ก็อยู่ที่อุดรธานีเหมือนกันนี่แหละ นางสาววันลีปัญญาใสอายุสี่สิบแปดหรือเจ๊อ๋อนะคะ ครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ไปร่วมงานศพอดีตสามีเสียเต้ยหรือนายสมภารสุรันกุลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ไม่ใช่ว่าไม่ไปหรือไม่เสียใจอะไรนะก็ส่งแม่ไปส่งพี่สาวไปไปเป็นตัวแทน
วันนี้ก็ขอเปิดใจหน่อยนี่นะคะก็พวงหลีดที่เจ๊อ๋อส่งไป
ส่งไปหลายพวงหลีดเลยค่ะนี่ค่ะ เจ๊อ๋อบอกว่า เสียใจค่ะ
ที่อดีตสามีจากไปอย่างกระทันหันครับเพราะเสียเต้ยอดีตสามีคนนี้เป็นคนดีนะคะ
กับเสียเต้ยอยู่ด้วยกันมาห้าปีจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เข้าพิธีแต่งงานกันเธอบอกว่าเธอขออโหสิกรรมให้
ทั้งกายวาจาใจอันนี้คือภาพอดีต ตอนที่อยู่ด้วยกันรักกันนี่ค่ะ
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาทก็เอามาโชว์แบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธออโหสิกรรมค่ะทั้งกายวาจาใจที่เคยทำให้เสียเต้ยมีความทุกข์
ครับ และในส่วนที่เสียเต้ยเคยทำไม่ดีกับเธอก็อโหสิกรรมเช่นกัน
อยากให้ดวงวิญญาณของเสียเต้ยสงบสุขค่ะ
ก็ขออโหสิกรรม ที่เคย ตัวเองอาจจะเคยทำไม่ดีกับเขาก็ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
แล้วก็คือต่างคนก็ต่างอยู่แล้วคือแล้วก็จะขอไปวันเดียวนะคะ
คือวันเผาจะไม่ขออะไรมากก็จะบอกอยากไปเคาะโลงบอกเต้ยว่า
เราต่างคนต่างอยู่แล้วคือเราไม่รู้จักกันแล้ว
ก็ดวงวิญญาณของเขาก็จะได้มา
มากมายกับเราเพราะว่าเราก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่
จะดูแลลูกหลานให้ดีที่สุดเพราะว่าอยากให้ดวงวิญญาณเขาไปสงบ
ทีนี้ค่ะหลังจากเสียเต้ยเสียชีวิตนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่ามีข่าวในลักษณะเรื่องของทรัพย์สินของเสียเต้ยมีเท่าไหร่ยังไง
ทำพินัยกรรมเอาไว้ไหมทรัพย์สินจะตกเป็นของใคร
อ๋อก็พูดถึงบุตรบุญธรรมของเสียเต้ยนะคะ
น้องนิวเวียอายุห้าขวบเป็นลูกสาวที่เกิดจากลูกสาวของเธอ
เสียเต้ยได้ดำเนินการตามขั้นตอนจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
อ๋อบอกแบบนี้นะคะเมื่อยี่สิบแปดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบที่อำเภอกุมภาวาปี
อ๋อก็เลยบอกว่าถึงแม้ว่าเธอจะหย่าจะเลิกกันกับเสียเต้ย
เต้ยก็ยังรักแล้วก็คอยไปหาอยู่บ่อย
น้องนิวเวียเนี่ยเป็นทายาทถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่ามีการจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมอย่างถูกต้อง
ตอนนี้น้องนิวเวียอยู่ในความดูแลของเจ๊อ๋อนะคะ
ดังนั้นเจ๊อ๋อบอกว่าน้องนิเวียก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกของเสียเต้ยตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าไม่ได้มีพินัยกรรมอะไรนะก็เป็นลูกบุญธรรมก็ได้รับมรดกอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยบอกว่าในส่วนของพินัยกรรมเนี่ยค่ะเธอไม่ได้สนใจอะไรนะ
ก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันว่าพินัยกรรมเนี่ยเสียเต้ยเขียนอะไรเอาไว้ยังไงยกอะไรให้ใครบ้าง
เธอบอกว่าถ้าเสียเต้ยเขียนพินัยกรรม
มอบสมบัติให้ญาติพี่น้องหรือให้ใครก็แล้วแต่
อ๋อบอกไม่เป็นไรทรัพย์สินของเธอก็มีเยอะพออยู่แล้วครับ
คือจะเป็นผู้หญิงที่แบบสบายแบบนี้ตลอดค่ะ
คือจะไม่ยึดติดว่าเอออันนี้ลูกกูต้องได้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
ให้ก็คือให้ เพราะว่าเราก็มีเยอะพอสมควรอุ้ยเก่าบ้าง โอเค ก็
ถ้าว่าในพินัยกรรมไม่เขียนถึงให้ลูกบุญธรรมเราจะเสียใจไหม

ให้เป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับ
เพราะเรามีอยู่แล้ว ของลูกเราเราทำไว้อยู่แล้ว
จะไปเสียใจทำไมอะไรที่มันเป็นของเรา
ยังไงมันต้องเป็นของเราค่ะตามพินัยกรรมอะค่ะ

เขาอยากมอบให้ญาติพี่น้องเขาคนไหนก็

พินัยกรรมตัวเนี้ยตรงเนี้ย
เขียนให้ลูกให้หลานเขาหรือว่าให้ญาติพี่น้องเขาก็

เราก็รับในส่วนของเรา
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากเจ๊อ๋อเนี่ยก็คือ
ไม่ได้สนใจว่าเสียเต้ยอดีตสามี
จะเขียนพินัยกรรมแบ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ

ตัวเองก็มีทรัพย์สินมากพออยู่แล้ว
ลูกบุญธรรมของเสียเต้ยเอง

ว่าเสียเต้ยจะยกทรัพย์สมบัติให้กับคนอื่น

เพราะว่าทางฝั่งญาติพี่น้องของเสียเต้ยเนี่ย

หรือว่ามอบทรัพย์สินอะไรไว้ให้ใครยังไงบ้าง แต่ ค่ะ
ทางฝั่งเจ๊อ๋อเนี่ยบอกว่าเสียเต้ยเนี่ยเขาก็มีลูกบุญธรรมอยู่คนนึงนะ วันนี้เจ๊อ๋อก็เปิดเผยแล้วก็ยืนยันแล้วว่าลูกบุญธรรมคนนี้ คือลูกของลูกสาวของเธอ นะเปรียบไปก็คือหลานสาวเจ๊อ๋อ ใช่ค่ะ

แต่เสียเต้ยเนี่ยที่เป็นสามีใหม่เนี่ยเขาก็รับเป็นลูกบุญธรรมเป็นเด็กหญิงอายุห้าขวบ
จดทะเบียนรับรองบุตรถูกต้องเรียบร้อย

แล้วเสียเต้ยเองเนี่ย มีครอบครัวอันนี้เป็นถ้าเป็นทายาทตามตามสิทธิ์ตามขั้นตอนนะ
เขาจะมีลำดับของทายาทในการรับมรดกของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของเสียเต้ยเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้ว
ก็จะเหลือพี่น้องตามสายเลือดนะฮะซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสี่คน
พี่ชายพี่สาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจศพเสียเต้ย
ทางพี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะนัดทางอดีตภรรยาของเสียเต้ย
ซึ่งดูแลลูกบุญธรรมของเสียเต้ยอยู่เนี่ย
ให้ไป ธนาคารด้วยกันที่เสียเต้ยเช่าตู้เซฟเก็บทรัพย์สินเอาไว้
ว่าถ้าเปิดตู้เซฟมาแล้วเนี่ยจะมีพวกพินัยกรรมการสั่งเสียอะไร

ถ้ามีพินัยกรรมก็ยึดตามพินัยกรรมฉบับล่าสุดต้องเป็น พินัยกรรมที่เขียนขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีพินัยกรรมก็จะ มอบให้กับทายาทตามลำดับตามกฎหมายนะคะ ครับอ่า เออทีนี้ก็ต้องไปไล่กันเอง
แต่เจ๊อ๋อบอกโอ้โหเจ๊อ๋อไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้ว
เสียเต้ยจะให้ไม่ให้กับลูกสาวบุญธรรมนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

เพราะว่าครอบครัวเนี่ยตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ
ได้คุยกับพี่ชายคนโตของเสียเต้ยนะฮะ
ก็คือนายสนองสุรรณกุลนะครับ
นี่คุณปิยชาตินะฮะที่หันหน้าหันหลังนี่คือพี่ชายนี่ฮะพี่ชายด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ
คือพี่ชายเสียเต้ยเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้กำลังนอนอยู่บนโซฟาหน้าบ้านนะฮะ
นอนหลับอยู่นะเป็นโซฟาที่เสียเต้ยน้องชายชอบนอนเป็นประจำ
แล้วอยู่อยู่มีอาการคล้ายกับถูกผีอำนี่นายสนองบอกนะครับ
จนต้องย้ายมานอนในบ้าน เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของเสียเต้ยน้องชายก็ได้ที่ต้องการมาหา
หรือว่าอาจจะมาสื่อสารอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพเสียเต้ย
ที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคลแล้ว นี่นะครับ เรื่องทรัพย์สมบัติทรัพย์สินต่างๆของเสี่ยเต้ยน้องชายนะครับ
พวงหลีดเจ๊อ๋อก็ส่งมานะครับพี่ชายบอกว่าน้องชายเนี่ยมีเงินในบัญชีอยู่สองบัญชี
บัญชีแรกมีเงินอยู่สิบล้านอีกหนึ่งบัญชีมีเงินหลักแสนนะฮะตรงนี้ทางธนาคารเขาอายัดตามขั้นตอนเอาไว้ก่อนหลังจากเจ้าของบัญชี
ซื้อเอาไว้เนื้อที่กว่าหนึ่งไร่นะฮะหลังที่สองเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนื้อที่
สองงาน หลังที่สามเนี่ยคือหลังที่เสียเต้ยอาศัยอยู่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะฮะก็อยู่ที่อุดรธานีทั้งหมดนะครับ
เสียเต้ยนะครับพี่ชายบอกว่า มีรถยนต์ด้วยนะฮะ มีรถยนต์
อีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งคัน แล้วก็ยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเอเวอเรสต์อีกหนึ่งคันนะครับ
มีรถสองคันนะครับแล้วก็มีที่ดินอีกสามไร่อยู่ที่อำเภอหนองแสงนี่ฮะ
นี่คือทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเสียเต้ยนะครับที่พี่ชายบอกนะครับ ซึ่งทรัพย์สิน
ทั้งหมดเนี่ยพี่ชายของเสียเต้ยบอกว่าเสียเต้ยทำพินัยกรรมไว้แล้วนะฮะ
ซึ่งพินัยกรรมที่น้องชายเขียนเอาไว้เนี่ย จะเขียนไว้ว่าอย่างไรนะ
สนองพี่ชายบอกกับเราว่าเขาไม่ติดขัดนะ
หากเสียเต้ยน้องชายจะมอบทรัพย์สินทั้งหมดนะสมมุตินะ
เปิดออกมามอบให้กับน้องนิวเวียลูกสาวบุญธรรมหมดเลยเนี่ย

เพราะตัวเขาเองเนี่ยนายสนองบอกว่าพี่ชายคนโตเสียเต้ยเนี่ยบอกกับเราว่า
เขาก็เลี้ยงน้องนิวเวียมาตั้งแต่เด็กเลยนะรักเหมือนลูกคนนึงเหมือนกัน
น้องนิวเวียเนี่ยยังเรียกเขาว่าพ่อเลย ตอนที่ให้สัมภาษณ์คุณปิยชาติอยู่เนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเสียเต้ยนะฮะที่เจ๊อ๋อยืนยันว่าจดทะเบียนรับรองบุตรเรียบร้อยนะฮะ
บุตรบุญธรรมเนี่ย ตอนที่พูดถึงน้องนิวเวียนะครับ
ถึงขั้นที่นายสนองพี่ชายเสียเต้ยเนี่ย คุยกับเราให้สัมภาษณ์คุณปียชาติเนี่ย
น้ำตาคลอออกมาเลย บอกว่าเนี่ยเขารักจริงๆฮะ ค่ะ ถ้าพูดเด็กคนนี้เขาจะร้องไห้นะ คนที่จากไป เด็กคนนี้ผมรัก
มากเลย เรื่องเหมือนลูกผมผมไม่เคยมีลูกสาวไง ส่วนพิธีกรรมจะว่ายังไงก็ว่าตาม ครับว่าทีหลังก็ให้เสร็จเสร็จงานก่อนไม่เปิดครับ เป็นคอรับอยู่ เงินฝากอะไรต่างๆ ครับก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ปล่อยปล่อยไปก่อน ให้มันสบายใจก่อน ค่อยทำ
ผมง่วงนอนไงจะนอนที่โซฟาแกตรงนั้นโซฟาแกนอนประจำกลางวัน
ผมนอนคว่ำหน้า หลับแล้ว เหมือนคนเขามาเหมือนเขามาทุบทุบสี่ข้างเลยอย่างเงี้ย
เก็บปุ๊บเลยเก็บเลยรู้สึกเลยผมเลยไปไปไป ฟื้นขึ้นมาคิดว่า
น่าใช่เหรอที่นอนของเขาไงตรงนั้นเขานอนประจำ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะทีมข่าวได้ไปคุยกับเพื่อนบ้าน
ที่เสียเต้ยเคยให้ความช่วยเหลือค่ะ
นายสนองโนนสูงอายุห้าสิบหกนะคะคนนี้นะคะ

ก็บอกว่าเสียเต้ยเป็นคนใจดีค่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ก็มอบหมายให้เขาคอยช่วยเหลือชาวบ้าน
ว่าบ้านไหนมีงานบุญงานศพงานบวชงานแต่ง
เสียเต้ยจะให้เงินห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
ให้ไปซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มไปช่วยงาน
ทุกงานเลยนะคะจะเป็นตัวแทนเสียเต้ยไปคอยช่วยเหลือ
นายสนองบอกว่าเสียเต้ยมีฐานะร่ำรวย
ตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานกับเจ๊อ๋ออีกนะ ครับ
มีฐานะตั้งแต่ก่อนจะถูกลอตเตอรี่ด้วยซ้ำ อืม แต่ก่อนเขาก็ช่วยมา แต่ก่อนยังไม่แต่งงานกับเจ๊อ๋อเขาก็ช่วยเหมือนกันเพราะเขาเป็นคนมีฐานะอยู่แล้ว ทีนี้เจ๊อ๋อก็มาสมทบ สมทบยิ่งช่วยใหญ่เลย บางงานก็
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคล
ซึ่งกำลังเตรียมอุปกรณ์สำหรับงานชาปนกิจศพของเสียเต้ย

ท่านเจ้าอาวาสค่ะพระทองภูลสิวันโนท่านก็เล่าให้ฟังว่า
เมนนี้เสียเต้ยเป็นคนริเริ่มก่อสร้างนะคะ
เดิมเนี่ยที่วัดไม่มีเมนเผาศพ
พอชาวบ้านเสียชีวิตก็จะต้องนำศพไปเผาที่หมู่บ้านอื่น
ก็เลยมีการระดมเงินสร้างเมนได้เงินมากว่าหกแสนบาท
เสียเต้ยค่ะก็นำเงินส่วนตัวมาสร้างหอระคังหกแสน
ก่อนจะถูกลอตเตอรี่นะคะแล้วก็สร้างซุ้มประตูวัดอีกห้าแสน
สร้างกำแพงรอบวัดอีกประมาณหนึ่งล้านบาทค่ะ

สร้างมาก่อนไม่ถูกหวย แกสร้างหอระฆังเสร็จตั้งนานเลย
แกก็มาสร้างกำแพงให้เอาเงินมาให้สร้างกำแพง
ทำไปอย่างนี้แหละพวกบุรณะไปเรื่อย
เวลาคนตายอย่างนี้ไม่ว่าจะอนาถาหรือไม่อนาถา
แกเขาก็จะมาช่วยเอาตังค์มาช่วยนะ
ก็กลายเป็นว่าเมนหลังนี้ที่เสียเต้ย
คนเริ่มก่อสร้างก็เป็นสถานที่ที่ชาปนกิจศพเสียเต้ยในวันพรุ่งนี้นะคะ
หลวงพ่อยืนยันว่าสร้างตั้งแต่ก่อนจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งซะอีกใช่ไหมฮะ
เป็นคนมีฐานะอยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่เพื่อนบ้านบอก
เป็นหลักล้านค่ะที่มาช่วยเหลือทางวัดนะคะก่อนจะถูกลอตเตอรี่ค่ะ
บรรยากาศการสวดพระพิธรรมศพเสียเต้ยก็มีบรรดาเพื่อนๆคนรู้จักไปร่วมฟังสวด
เพื่อนบอกว่าคือเสียเต้ยเนี่ยเขาชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบฟังเพลงหมอลำแล้วก็เป็นคนร่าเริงก็เลยอยากจะสร้าง
ความร่าเริงเหมือนที่เสียเต้ยตอนยังมีชีวิตนะคะ เพื่อส่งดวงวิญญาณของเสียเต้ยนะคะ ครับ งานศพที่จัดอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็จะเปิดเพลงสนุกสนุกตามที่เสียเต้ยชอบด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ